เรื่องต่อไปจะพาไปดูเด็กเขาเล่นกัน

ไม่รู้จะเชียร์ให้ใครชนะดี
เพราะว่าละสายตาจากน้องไม่ได้เลย

คุณละสายตาจากหน้าน้องเขาได้ไหม

มันคืออะไรรู้ไหมนี่คือสีหน้าแห่งความสุข

แล้วเนี่ยยิ้มขนาดนี้คุณจะไม่มีความสุขได้ยังไง

น้องไม่ได้ยิ้ม น้องถูกรั้งอยู่

ไม่แน่ใจถุงน่องไหมคุณว่า

เหมือนถุงน่องไหมเหมือนตอนเด็กที่ตลกเล่นอะ

ถุงน่องหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่อยากรู้ใช้หรือยัง
แล้วดูดิยิ้มมีความสุขไหมอะ

เอาอย่างนี้ไม่อยากให้เล่นอะไรแบบนี้
ถูกต้องมันล้างอย่างนี้มันอาจจะแบบเจ็บ
เอาจริงเป็นห่วงมันล้างเกินไปหายใจไม่ออกนะ
เออแต่มันก็หายใจออกไหมไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทำ
แต่อย่าหาทำอะไรแบบนี้เลยเล่นอย่างอื่นดีกว่า
เอามาให้ดูกันขำสนุกแล้วกันจ้า